คุณผู้ชมค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วจริงที่รางวัลใหญ่ของเรา
ใกล้จะส่งถึงมือผู้โชคดีแล้วนะสำหรับใครที่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัล
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคกับกิจกรรมของเราตอนนี้ปรายศนียบัตรที่คุณผู้ชมเขียนส่งกันมานี่นะ

และแต่ละวันเนี่ยก็มีเหล่าดาราซุปตาแวะเวียนกันมาโกดังของไทยรัฐเราเนี่ย
เมื่อวานคุณเป้อารักษ์มาค่ะ
ขวัญใจน้องหนูพี่แจ๊ค

โอ้โหเด็กมาขอรูปถ่ายรูปใช่เป้โฟคิงมา

แต่น้องผู้ชายขอถ่ายรูปกับหนุ่มเป้มากกว่าผู้หญิงอีก

พี่เป้ดีใจมากเดินแบบชิลไปหาน้องๆทุก

แล้วจะบอกเลยนะว่าเป็นขวัญใจมาตั้งแต่โฟลคิงแล้วก็เพลง

รวมไปถึงคุณผู้ชมขาตามธรรมเนียมนะจ๊ะ
พี่เป้มาถึงกองคัดแยกปรายศนียบัตรทั้งที
มาพี่เป้อย่ามาเดินหล่ออย่างเดียวทำงาน

เป็นกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ทำให้รู้ว่า

ทุกคนดูเฮฮามากดู happy มากครับ

ก็ไม่ต้องให้กำลังใจก็ยิ้มแย้มกันครับ

โห ก็ เก็บดีๆนะครับผม
แล้วก็ใช้ให้ใช้อย่างฉลาดใช้อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ
ผมเห็นหลายคนนะฮะน่าจะส่งกันเยอะครับ

ไม่รู้ว่าใครจะโชคดีได้ไปจริงครับ
เก็บอย่างดีถ้าได้ก็ใช้อย่างฉลาด
ได้ก่อนพี่หนูซ้อมซ้อมรวยมานานแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งกรุ๊ปเข้ามาเยี่ยมกองคัดแยกปรายศนียบัตรด้วยเช่นเดียวกัน
มาร่วมสร้างสีสันแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องที่กำลังคัดแยกปรายศนียบัตรกันแบบ
ตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะคะหลังจากคัดแยกเสร็จ
ต้นปีหน้าคุณผู้ชมไทยรัฐของเราจับจริงแจกจริง
ผู้โชคดีเตรียมรอรับรางวัลเงินสดรถทองคำ

ทุกขั้นตอนในทุกวันอัปเดตกันแบบนี้ทุกวันนะคะ
ผู้โชคดีรออยู่ทางบ้านจะแบบใจชื้น

เป็นเราหรือเปล่านะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะคุณผู้ชม